โอ้โหคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะช่วงเย็นเมื่อวาน
ทีมข่าวของเราได้รับการร้องเรียนมานะคะจากผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นอาสากู้ภัยที่ชนบุรีนะคะแล้วเขาก็มีอาชีพขายลอตเตอรี่ด้วย
เขาบอกว่าถูกผู้ชายคนนึงเอาปืนมาขู่เขา
แล้วก็หาว่าเขาไปแซงคิวจองลอตเตอรี่เห็นไหมล่ะ
อุ้ยนี่ เมื่อ กี้ชัก ลำกล้อง เลยนะ ขึ้น ลำปืนเลย อะคนใส่เสื้อสีเหลืองคนนี้ นี่ค่ะแล้วก็ไปขู่เขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเขาหาว่าผู้เสียหาย
นี่ค่ะขึ้นลำปืนขนาดนั้นเลยอะ
แล้วเดินเดินเดินออกไปแล้วนึกว่าจะไปนะ
ไปวนอ้อมรถเห็นไหมอ้อมรถอีกรอบหนึ่ง

วิ่งหนีค่ะวิ่งหนีเข้าร้านสะดวกซื้อ
ถึงขั้นพนักงานในร้านสะดวกซื้อ

เพราะว่าถือปืนเดินวนไปวนมาด้วยค่ะ
คือโอกาสลั่นมันสูงมากเพราะเขาขึ้นลำกล้องแล้วไง
เนี่ย เห็นไหมโอ้โหเนี่ยจังหวะเนี้ย น่ากลัว จริง
แล้วผู้เสียหายเขายกมือไหว้นะคะ

ขอโทษบอกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณมาขู่ผมทำไมเนี่ย

ไม่จบเดินวนอีกรอบอย่างนี้ค่ะ

วนรถมาเห็นไหมโอ้โห
แล้วหลังจากนี้นะคะผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้
ไปขึ้นรถเชฟโรเล็ตสีดำ
ไม่เห็นป้ายทะเบียนนะคะแล้วก็ขับออกไป

นายสุธิพงศ์รัตนกิจอายุยี่สิบหกปีเป็นผู้เสียหายนะคะ

เขาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาชนบุรี

มันเกิดขึ้นช่วงตีห้ายี่สิบนาทีหกมีนาคม

ผมเนี่ยนะมีอาชีพขายลอตเตอรี่

ถ้าเห็นคนนั่งรอก็จะถามก่อน
ถ้าจองเหมือนกันก็จะไปหาที่ใหม่
เพราะถ้าเป็นคิวแรกโอกาสการกดก็จะมีมากกว่า
ตอนเกิดเหตุค่ะนายสุธิพงศ์บอกว่า
ผมก็ไปที่ตู้นี้แหละ
หน้าตู้มีเก้าอี้วางอยู่ตัวนึงขวางเอาไว้

จองสลากกินแบ่งรัฐบาลคิวแรก
นายสุธิพงศ์บอกผมก็นั่งรอนะก็ไม่ได้คิดอะไร

เจ้าหน้าที่ธนาคารมายกเก้าอี้ออกค่ะ

สักพักหนึ่งผู้ชายคนก่อเหตุเดินมา

โมโหมาเลยแล้วมาถามเลยโวยวายเลยว่าใครยกเก้าอี้ออก
ตัวนายสุธิพงศ์บอกว่าผมเปล่า ผมไม่ได้ยก

ก็ต้องมีการพูดไปว่าพี่จะวางเก้าอี้จองคิวไม่ได้นะ
คนอื่นที่เขามาก่อนเขาก็ต้องมารอเหมือนกัน

ตัวผู้ชายคนนี้เดินไปหยิบปืนเลยอะ

โอ้โหแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปค่ะ
นายสุธิพงศ์บอกว่าเสียใจมากนะ
ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะบานปลายขนาดนี้นะ
ก็แค่เตือนไปว่าการเอาเก้าอี้มาจองมันไม่เหมาะสม

คนอื่นเข้าไปนั่งเฝ้าเข้าไปนั่งรอ

ไปแจ้งความที่สพศรีราชาแล้วค่ะ
แล้วครับเขาเดินกลับรถไปบอกมึงจะเอากูใช่ไหมมึงจะไม่ยอมกูจริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดินกลับไปเอาเก้าอี้
ในนั้นก็มีปืน เขาก็เดินมาหาเรา มึงมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้เลยมึงกราบขอโทษกูเลยเออมึงจะไม่ยอมกูใช่ไหมมึงต้องยอมกูแล้วตอนเนี้ยประมาณนั้นอะแล้วผมก็เลยบอกผมขอโทษพี่

อยากมีเรื่องถ้าพี่อยากได้พี่ก็เอาไปอืมผมไม่อยากมีเรื่องแล้วแล้วเขา
บอกว่ามึงรู้จักกูไหมกูเนี่ยใหญ่ในศรีราชานะทุกคนรู้จักกูหมดอะไรประมาณนี้ครับ
ผมก็เลยบอกว่าผมผมไม่รู้หรอกเออแต่ถ้าพี่อยากเอาพี่เอาไปอ่า
ผมยอมแล้วผมยอมหมดทุกอย่างแล้วผมก็ยืนมองเขาเสร็จปุ๊บเขาเหมือนจะยอมเราแล้วนะ
เขาเดินกลับไป อีกสักพักหนึ่งเสี้ยววินาทีเขาเดินกลับมาเหมือนแบบจะเข้ามามามายิงเราแล้ว
เราเริ่มรู้สึกว่ามันมันไม่ปลอดภัยแล้วครับเราก็เลยปีกตัวเข้าเซเว่นไป
ทุกคนก็อยากอยากได้หวยกันทุกคนแหละใช่เพราะว่ามันมีมันมีผลกำไร
พอมันมาแบบนี้แล้วก็ไม่มีใครได้เลยแล้วนะวันนั้นก็ไม่มีใครกดได้เลย
คุณผู้ชมคะผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่ชักปืนออกมาขู่เขาเนี่ยค่ะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดน่ะนะคะเขาไปมอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
เขาชื่อว่านายธนพลจันทบุตรอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดระยอง
เขาก็มีอาชีพขายสลากินแบ่งรัฐบาลเหมือนกันเขาไปมอบตัวพร้อมปืนเก้ามอมอ
พร้อมกระสุนซ้อมอีกหนึ่งนัดและรถเชฟโรเล็ต เขาบอกแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นก็คือสารภาพว่าก่อเหตุจริงตามภาพในกล้องวงจรปิด
ผมเองแหละที่ก่อเหตุตามภาพนั้นน่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน
เรื่องของการจองคิวนั่นแหละ ผมก็บอกกันไปแล้วบอกว่าเออไม่เป็นไร
ถ้าไม่ได้คิวก็ไม่เป็นไรแล้วผมกำลังจะขึ้นรถนะ
แต่คู่กรณีมาต่อว่าผมว่าผมไม่มีมารยาทไม่รู้จักมารยาททางสังคม
คนอื่นเขามานั่งตากยุงรอคิวกันนานเลยโมโหโมโหที่ผู้เสียหายเขาไปเตือน
นี่ค่ะเขาบอกว่าเขาก็ไปจองกันตั้งแต่เย็นวันก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ห้าอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าที่เขาเอาเก้าอี้ไปจองเนี่ยนะเพราะว่าเขาต้องกลับไปทำธุระที่บ้าน
ก็เลยวางเก้าอี้จองมีแผ่นป้ายเขียนเอาไว้ว่าจองคิวสลากินแบ่งรัฐบาลแต่ตัวไม่อยู่
เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเบื้องต้นผมยอมรับผิดว่าผมก่อเหตุชักปืนออกมาขู่เขาจริง
ผมก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เตือนสังคมด้วย
อย่าเอาผมเป็นแบบยางนะอย่าเอาเป็นเงี้ยงนะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะคะและข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวค่ะ
เพราะว่าเรื่องเพื่อความสบายใจให้น้องกลับไปเถอะ
แล้วผมก็เอาเก้าอี้ขึ้นรถแล้วผมก็จะไปกำลังจะกลับแล้ว
ผมสตาร์ทรถแล้วด้วยเขาก็บอกว่า
ผมใช้เงินลงทุนในการซื้อเยอะนะ
โน่นนี่นั่นไปเยอะครับพูดกระตุ้น
ผมก็บอกผมจบแล้วนะทำไมคุณยังไม่จบ

ผมก็เลยเดินออกมาตามที่เป็นภาพนะครับ
แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าคุณแบบนี้มันไม่ถูกนะ
คุณน่ะจบไหมผมก็เลยถามเขาหลังจากผมลงจากรถมาแล้ว
ตอนนั้นเขาก็บอกว่าโอเคเขาจบแล้ว
พอเขาเห็นว่าเขาเริ่มเสียเปรียบแล้ว

ผมก็เลยจบผมก็โอเคแล้วผมก็เดินไป

คุณท่านกดกดไปเลยทีนี้เขาก็วิ่งเข้าตะเว่นไปแล้ว
ผมต้องยอมรับว่าผมทำผิดพลาด
แล้วก็ต้องขอขอโทษกับสังคมแล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ
จริงแล้วผมไม่มีเจตนาที่จะไปเอาชีวิต
หรือว่าจะทำร้ายเขาแต่ผมปกป้องเพื่อเพราะผมแก่แล้วไง

อืมนี่นะคะก็เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปขยายผลตรวจสอบเรื่องของปืนด้วย

ก็ต้องไปถามเกี่ยวกับเรื่องของการจองคิวสลากกินแบ่งรัฐบาลคนอื่นๆ

ที่แบบตัวไม่ไปเอาสิ่งของไปวางเอาเก้าอี้ไปวางเอาโต๊ะไปวาง

แต่คนอื่นเขาไปนั่งรอไปตากแดดตากลมตากยุงอย่างนี้ค่ะ

ทีมข่าวก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลหลายคนเลยนะคะ
ถามว่าเคยเจอไหมกับเหตุการณ์แบบนี้
เคยมีปัญหาไหมเกี่ยวกับเรื่องของการจองคิวเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้มันหนักกว่านี้นะ
เรื่องของการจองคิวจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
แล้วก็ไม่เห็นด้วยเลยกับการที่เอาอะไรอย่างอื่นไปจองคิว
แทนการจองด้วยตนเองแทนการยืนยันสิทธิ์ของตัวเองอะค่ะ
เมื่อก่อนแรกนี่เขา เอาพลิกอัพมา
วางมาจอดแล้วก็นอนกินเบียร์มั่งกินอะไรมั่งอยู่หลัง
หลังรถ มีการจองถึงขั้นนั้นเลย มีการจองแบบถึงขั้นนั้นเลยเหรอ แรกๆนะแต่เดี๋ยวนี้มันค่อย
ยังชั่วแล้วเพราะมันอยู่ตัวแล้วไง ที่กดที่ไหนก็ได้
ไม่ควรไม่สมควร ถ้าถ้าจริงแล้วก็สมควรจะต้องอยู่ล่ะค่ะ
ก็คือต้องรู้ว่าเราอยู่เราอยู่ตรงนี้
อ่ามันก็ต้องอยู่เพราะว่าแต่ถ้า
ถ้าหายไปเป็นแบบว่าเอามาตั้งทิ้งไว้โดยที่ไม่มีคนอยู่เลย
สี่ห้าชั่วโมงหรือข้ามคืนข้ามวันหรืออะไรอย่างนี้มันก็มันก็ไม่น่าจะได้
เรื่องของการจองสลากเพราะเขาบอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะว่า
ค่ะและปัญหาก็คือเรื่องของการควบคุมสติควบคุมอารมณ์ของตัวเอง
เวลาโกรธเวลาโมโหอะค่ะ มันจะเป็นปัญหาบานปลายแบบนี้แหละใช่ ค่ะ

อันนี้ต้องดูไหมว่าต่อให้สมมุติว่าคุณมีใบอนุญาตแบบซื้อปืนมาถูกต้องพกพาได้เนี่ย
ถ้าเจอเคสแบบนี้เข้าไปเนี่ยมันควรจะมีการยกเลิกใบอนุญาตเลยไหม

ญาตมันมีหลายแบบใบอนุญาตในการซื้อก็คือครอบครอง
เรื่องของการพาเนี่ยเรื่องของการพกเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ประชาชนส่วนใหญ่จะไม่ได้รับใบอนุญาตในการพกพานะคะ
นี่ไงก็ฝากตำรวจด้วยแล้วกันนะคะไหนต่อเรื่องสลากอีก